พาไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านที่จังหวัดแพร่นะคะ

ไม้สักอายุเก่าแก่กว่าแปดสิบปีแล้วค่ะ

แล้วเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ช่วยกันระดมฉีดน้ำเข้าไปเข้าไปโอ้โหแล้วมันไหม้รุนแรงแบบนี้ค่ะ
ไม่รุนแรงคือไม่รุนแรงด้วยประเด็นหนึ่ง
ประเด็นที่สองคือบ้านเนี่ยซอยแคบ

เพราะซอยมันแคบมากถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้เวลาในการดับเพลิงเนี่ย
เพราะไฟมันไหม้บ้านหลังนี้ไปหมดแล้วนะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดหมู่หนึ่ง
บ้านนันทรามตำบลแม่ยมที่แพร่นะคะ
เขามีครอบครัวอยู่ที่อุตรดิษฐ์
นานทีจะกลับบ้านหลังนี้ก็คือที่แพร่ครั้งหนึ่ง
แล้วบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่อาศัยนะคะ
คุณสัญญาเทียมแสนอายุหกสิบสี่ปี
เขยเจ้าของบ้านบอกว่าไม่ใช่บ้านอย่างเดียวนะ
ที่น่าเสียดายคุณเห็นไหมก่อไม้ที่เป็นฟืนเมื่อสักครู่นะคะ
ไม่เป็นตอตะโกนั่นคือไม้มูลค่ากว่าสองแสนบาท
ที่คุณสัญญาเอามาฝากไว้ใต้ถุนบ้านหลังนี้

แต่กลับถูกไฟไหม้เสียหายเช่นเดียวกัน
เฉพาะกองไม้ตรงนั้นสองแสนบาท
บ้านไม้สักอีกไม่นับนะคะ

สัญญาบอกว่าไม้สักเนี่ยคือถูกสร้างเป็นบ้านทั้งหลังเลยนะคะ

น้องสาวเนี่ยนานจะกลับมาบ้านหลังนี้สักครั้งหนึ่ง
ไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

สายไฟมันมาพร้อมกับตัวบ้าน
อายุบ้านกว่า แปดสิบ ปี สายไฟก็กว่า แปดสิบ ปี
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซ่อมแซมนั่นแหละ
น่าจะเป็นสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ